ขยับลงไปดูเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหอุกอาจในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
อยู่ที่บาร์ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
มีลูกค้าเข้าไปกินเหล้า พอกินเหล้าเราต้องจ่าย ครับ
พอเจ้าของบาร์เจ้าของร้านเหล้าเนี่ยมาทวงมาเช็คบิน
บอกว่าจ่ายค่าเล่าซิจ่ายค่าเสียหายต่างซิ
สุดท้ายช่วยบินจ่ายเงินได้หมัดค่ะ
หมัดไม่พอแถมแบบโอ้โหโดนถือขวดเนี่ยจะฟาดด้วยนะคะ

ดูสิคะ แมนจริงพ่อหนุ่มเสื้อขาวลูกศรสีแดง แมนจริง
คือคนก่อเหตุลุกขึ้นมาเมาไหมไม่รู้แต่ที่รู้รู้คือกินเหล้าร้านเขานะคะ
ส่วนตัวเจ้าของบาร์คือผู้หญิงชุดดำนี่ค่ะผลักอกแล้วนะเขามากับแฟนนะคะ
ผู้ชายเสื้อขาวที่มีการสวมกระเป๋าคาดอกเสื้อขาวนั่นคือคนก่อเหตุ
มากินเหล้ากับตัวแฟนสาวเจ้าของบาร์จะปิดร้านและเช็คบิน
มีการเหมือนกับคิดพวกค่าเหล้าค่าเครื่องดื่มค่าอาหารการกินต่าง
รวมมูลค่าในบินนี้ทั้งหมด หกพันสองร้อยยี่สิบ บาท
เคาน์เตอร์สุดท้ายผู้ชายเสื้อขาวคนก่อเหตุไม่วางมือนะคะ
คุณผู้ชมดูวงจรปิดดีดีพอผู้หญิงวิ่งไปหลบที่ด้านหลังบาร์
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อขาวตามเข้าไปค่ะตามเข้าไปจะล็อกคอล็อกคอไม่พอนะคะ
คุณผู้ชมเหมือนกับเขาถือขวดวอตก้าคุณผู้ชมดูนะนี่คือหนีเข้าไปแล้วนะ
โดนหยุมหัวผมก็กระเซอะกระเซอหมดแล้วเกาะอกก็โอ้โหแทบจะหลุดนะคะ
สุดท้ายตัวผู้ชายคนก่อเหตุไม่ไหวที่จะวางมือตามเข้าไปอีกที
แล้วก็จับขวดวอดก้านี่นี่นี่นี่นี่แล้วจะฟาดเขาอะ

ลูกค้าเป็นผู้ชายกินเหล้าไม่จ่าย หกพันสองร้อยยี่สิบ บาท
นี่ยังไม่รวมกับค่าที่เขาจะคิดค่าเสียหายค่าเก้าอี้
จะไม่จ่ายค่ะแต่ยังจะสาวหมัดใส่เขา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบาร์แห่งหนึ่งนะคะในพื้นที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตามคลิปเลยค่ะสองผัวเมียมีปากเสียงกับเจ้าของร้าน
ก่อนจะลงมือทำร้ายร่างกายเขาจนกระทั่งชุลมุนแบบนี้
ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าของบาร์นะคะ นางสาวอัจชัยยา
ก็มีการนำเรื่องนี้นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สพฉลอง
แล้วเธอก็ให้ปากคำบอกกับตำรวจ ว่าวันเกิดเหตุน่ะลูกค้ากินเหล้าอุ้ยดูสิคะ
โดนลูกค้าบีบคอโดนลูกค้าหยุมหัวไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้าง
แต่ลำตัวก็บาดแผลแบบนี้เลยเธอบอกว่าวันนั้นน่ะมีการเช็คบินไป
ก็เป็นค่าเสียหายเบ็ดเสร็จเลยนะ เจ็ดพัน
พอทวงไปออกบินให้ลูกค้าไม่ยอมจ่าย
โวยวายด้วยความไม่พอใจค่ะจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
ก็บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอนะคะ
ก่อนที่เธอจะมีการประสานตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ทีนี้เบื้องต้นเธอบอกว่าหลังจากที่มีการแจ้งความไปเรื่องนี้ต้องร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนด้วย
เพราะว่าเธอกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากเธอมีข้อมูลว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องชายของกำนันในพื้นที่
ไม่รู้ว่าเป็นคนมีอิทธิพลไหมไม่รู้ว่าจะใช้กฎหมายจัดการได้หรือเปล่า
เธอก็เลยตัดสินใจร้องเรียนกับสื่อมวลชนเพราะว่ากังวลในเรื่องความปลอดภัย
กลัวว่าเหมือนกับเรื่องนี้เธอจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ส่วนนี้คือกล้องอีกมุมหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเห็นชัดเจนบีบคอค่ะ
ลูกค้าบีบคอเจ้าของบาร์นะคะเพียงแค่เช็คบินร้านเหล้าแต่บีบคอเธอแบบนี้
จนเธอบาดเจ็บและกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เนื่องจากว่ามีน้องชายเป็นกำนันในพื้นที่
ท้ายที่สุดนะคะไม่ว่าจะใหญ่โตมาจากไหนมีน้องชายเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่
แต่บ้านเมืองมีกฎหมายมีขื่อมีแปรวอนตำรวจตรวจสอบตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
เอาให้หนักนะถ้ากินแล้วเป็นแบบนี้ก็อยู่ที่บ้านครับ
ไม่ต้องออกมาที่ร้านเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเป็นคดีความกันไป